เราสามคนไม่ใช่หมอไก่นะคะแต่เดี๋ยวแขนคุณเป็นอะไร

อยากเหมือนเนี่ยต้องไปพูดตัวจริงเสียงจริงดีกว่า
เดี๋ยวพบกับหมอไก่พ่อพาทินีกันเลยค่ะ
พบกับอาจารย์พอพาทินี
ผู้เขียนคอลัมน์ดวงดาวของท่าน หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
สวัสดีค่ะ

ใช่ไหมคะตัวจริงไหมคะ
ทางเหมือนกับนางกวักเลยนะ
ฉันว่าไม่ใช่นางกวางเขาบอกไก่
ต้องไปหาหมออะ

เรามาพูดถึงเรื่องของชีวิตในครึ่งปีหลังของแต่ละราศีกันต่อ
เราพูดกันมาสามสัปดาห์แล้วนะคะ
สัปดาห์นี้ต่อกันอีกสองราศีสุดท้ายในช่วงครึ่งปีหลังนี้ของราศีกุมจะเป็นยังไงบ้าง
ชาวราศีกุมในช่วงครึ่งปีหลังนี้ขอให้เตรียมตัวเอาไว้เลย

เพราะว่าในช่วง ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเขาเรียกว่างานที่จะเข้ามาเนี่ยจะเป็นงานที่อาจจะแบบแฝงไปด้วยปัญหา
แต่ว่าขอให้แบบว่าสบายใจได้เพราะว่ามันเป็นปัญหาที่แบบปัญหาจุกจิกปัญหาเล็กนะไม่ใช่ปัญหาใหญ่
เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมเนี่ยผ่านไปได้อย่างแน่นอน
แล้วก็ในการทำงานในช่วงครึ่งปีหลังโดยรวมเนี่ยงานเนี่ยจะต้องมีการแข่งขันค่อนข้างสูงนะคะ
อาจจะแบบว่าเวลาทำอะไรก็มีแต่คู่แข่งอะแถมคู่แข่งเนี่ยศักยภาพก็ใกล้ๆกับเราด้วย นะ ค่ะ
ทางที่เราจะเอาชนะได้เนี่ยก็คือเราต้องแบบคงเส้นคงวาในการทำงาน
แล้วก็แบบไม่ย่อท้อนะก็คือแบบอย่าถอดใจก่อนก็มีโอกาสที่จะชนะ
ต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะ

แล้วเรามีวิธีการเสริมดวงยังไงไหมคะ
แนะนำให้ไปทำบุญถวายพระไตรนะคะผ้าไตรเนี่ยชุดหนึ่งก็จะมีสบงมีจีวรแล้วก็สังคติใช่ไหมคะ เราอาจจะถวายชิ้นใดชิ้นหนึ่งก็ได้นะคะหรือว่า ชิ้นค่ะ

กระเป๋าหนักแบบคุณชนะเนี่ยก็ถวายทั้งชุดเลย เป็นเรื่องดี

ไม่ใช่กระเป๋าหนักอย่างเดียวนะคะตัวก็หนักด้วย
เอาไปทำบุญเยอะนะสำหรับราศีกุมจะได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะจ๊ะ

ชาวราศรีมีนเรียกว่าชีวิตและจิตใจได้อุทิศให้กับการงานไปเรียบร้อยแล้ว

หายใจเข้ากับงานหายใจออกกับงานนะคะ
เวลานอนบางทีก็แบบแว๊บเรื่องงานขึ้นมา

เออนะคิดถึงเรื่องงานตลอดทำไมถึงเป็นอย่างนี้

เพราะว่าช่วงนี้เขาเรียกว่าเป็นช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวของชาวราศรีมีนนะคะ
เวลาที่แบบมีงานเข้ามาชาวราศีมีนเหมาหมดเอายกเข่ง
น้อยมากเลยใช่น้อยมากที่จะปฏิเสธเอาหมด
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ชีวิตก็จะแบบมีแต่งานแทบจะไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย
เวลาบางคนมีแฟนเนี่ยแทบจะไม่ได้หาแฟนเลย

ราศีมีนนี่ติดอยู่กับหมี

แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมคะ
เพราะว่างานก็จะดีขึ้นด้วยถ้าเราตั้งใจทำงาน
ส่วนเคล็ดลับในการเสริมดวงสำหรับราศีมีนล่ะคะ
แนะนำให้ไปทำบุญร่วมกับคนหมู่มาก
เช่นแบบไปทอดกระถิ่นทอดพระป่าอะไรอย่างนี้
ทำบุญร่วมกับคนมากแบบว่าสร้างพระอุโบสถอะไรอย่างนี้ร่วมบุญ
กับคนเยอะนะคะอันนี้ส่งเนี่ยจะส่งผลทำให้มีคนคอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์
สาธุ ง่ายเลยแบบนี้นะคะเอาครบเรียบร้อยทั้งสิบสองราศีแล้วว่าชีวิตในช่วงครึ่งปีหลังต่อจากนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ
แล้วศุกร์นี้ศุกร์ใดเล่าจะเท่าได้ดูดวงกับหมอไก่
ต้องแล้ววันนี้ผู้โชคดีจะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าอันนี้คืออะไรคะหมอไก่
เป็นพระผุดศรีนิน พระผุดศรีนิน พระผุดจากจังหวัดภูเก็ตเลยวัดพระทองนะคะ ฮะ
ความเชื่อของคนภูเก็ตเนี่ยก็คือเวลาเขาไปขอเกี่ยวกับเรื่องงานหรือว่าเรื่องของเงินเนี่ยมักจะสมหวัง
สาธุนะคะเดี๋ยวยินดีกับผู้โชคดีที่ได้ไปแน่นอนนะคะสำหรับ
ผู้โชคดีท่านแรกที่จะได้รับวัตถุมงคลและได้ตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่ก็คือ
ถามมาเรื่องโชคลาภแล้วก็อาการเจ็บป่วยก็คือเมื่อไหร่จะหาย

นะคะถ้าสมมติว่าในเรื่องของโชคลาภนะคะสามารถที่จะเสี่ยงดวงได้แต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะ
เอาน้อยพอของปากของคอพอนะคะเพราะว่าดวงชะตาเนี่ยโชคลาภก้อนใหญ่ยังไม่มา
รวมถึงถ้าสมมติว่าคุณเนี่ยคิดว่าจะไปลงทุนอย่างอื่น นะช่วงนี้แบบอาจจะมีเพื่อนชวนไปลงทุนอะไรเนี่ย ค่ะ
แนะนำว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงทุนอะไรใหญ่ๆยิ่งถ้ามีหุ้นส่วนนี่ยิ่งแบบห้ามเลยอย่าอย่าเพิ่ง
คุณกาสอนส่งมาว่าดวงของลูกนะคะเกิดวันที่แปดตุลาคมสองพันห้า
ถามว่าการงานจะได้งานไหมแล้วก็ความรักเป็นยังไงบ้าง
การงานมีโอกาสที่จะได้งานสูงมาก
แต่ว่างานที่จะได้อาจจะยังไม่ถูกใจเจ้าตัว
เพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนงานในช่วงปีหน้าได้เปลี่ยนแน่
แต่ว่าตามพื้นดวงเขาเป็นคนที่แบบมีความรับผิดชอบในงานมาก
แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นใหญ่ในสายงานในอนาคต

ไม่ต้องกังวลเลยแล้วเรื่องความรักคุณแม่ต้องกังวลไหมคะ

คือความรักของเขาเนี่ยพื้นดวงของเขาเนี่ย

จะมีทีเดียวสองคนเวลาถ้าหายก็หายเลยนะ

ค่ะ ปัญหาเกิดแน่นอนครับ

กันไปยังมีเวลานะ

คุณออนนะคะหรือคุณอ้นนะคะ

ส่งมาว่าเกิดวันจันทร์ที่ สิบหก เมษายน สองพันห้า

ก็แนะนำว่าให้วางแผนการเงินให้ดีนะ

มีเกณฑ์ให้ใช้จ่ายเยอะนะคะ

อาจจะแบบต่อเติมอะไรพวกนี้ นะ ครับ

การงานโดยรวมเนี่ยถือว่าดีนะ
แต่ว่าอาจจะมีอุปสรรคเล็กน้อย

รำคาญใจบ้างนะคะแต่ว่าจะดีมากเนี่ยก็คือต้องรอหลังสงการปีหน้า

ก็คือครึ่งปีสุดท้ายนี้

คนที่คุณจะพบเนี่ยจะเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นต่างแดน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
ค่ะและสำหรับใครที่ได้รับไปแล้วทั้งสามท่านนี้จะต้องบูชาพระผุดยังไงถึงจะเกิดผลดีคะหมอไก่
ถ้าสมมุติว่าสามท่านที่ได้รับพระผุดไปแล้วเนี่ยอย่างแรกเลยนะก็คือให้อรัฐนาก่อน
ให้อยู่ในห้องที่อาจจะแบบไม่มีไม่มีคนอื่นให้ให้เราอยู่คนเดียวนะคะจากนั้นเนี่ยก็คือให้เอาพระเนี่ยเอาไว้ในมือนะคะแล้วก็อาราธนา
นะแล้วก็บอกชื่อวันเดือนปีเกิดนะคะขอให้พระผุดเนี่ยดูแลลูกนะคะขอให้จะจะขออะไรขอเรื่องงานขอเรื่องเงินก็ขอเลย
ในครั้งแรกก็คือจะมีประสิทธิภาพมากที่สุด

ตั้งใจนะขอครั้งแรกนี่ประสิทธิภาพสูงสุดเลยนะ
ถูกต้องแล้วนะคะหมอไก่ค่ะวันนี้เป็นวันศุกร์แล้วก็เป็นวันศุกร์สิ้นเดือนด้วย
เราถามคุณผู้ชมกันไปเยอะมากเลยว่าคุณผู้ชมอยากจะทำอะไรในวันศุกร์สิ้นเดือนแบบนี้
ถามหมอไก่บ้างดีกว่าวันศุกร์สิ้นเดือนแบบนี้อยากทำอะไรคะ

ไปทำบุญเสริมดวงชะตาให้กับตัวเอง
หมอไก่ก็สายบุญนะทำบุญอยู่บ่อยเรื่อยด้วย
จริงก็มีคุณผู้ชมหลายท่านนะคะที่ส่งข้อความว่าจะไปทำบุญ
มีจะไปปล่อยปลาให้อาหารปลาแบบนี้ก็มีนะครับ
กำลังขึ้นใช่ไหมคะก็คือหมายถึงเหมือนดวงเนี่ยที่กำลังขึ้น
ถ้าสมมุติว่ามีโอกาสที่ จะทำเลือกเวลาเลือกวันในการทำบุญได้ ค่ะ
แนะนำว่าให้ทำบุญที่ตรงกับวันเกิดตัวเอง
บางคนคนเกิดวันจันทร์ก็ให้ไปทำบุญวันจันทร์
อันนี้เขาเรียกว่าเสริมดวงชะตาให้แข็งแกร่งมากขึ้น